กรณีนักเรียนมัธยมสองคนทำร้ายชายสูงวัยขายขนมเพราะเข้าใจผิด
คิดว่าไปต่อว่าเรื่องที่ทั้งคู่ไปขโมยฟาง

เด็กวัยรุ่นสองคนทำร้ายคุณลุงท่านหนึ่ง
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นอยากได้ฟางบอกว่าจะไปอบไก่ซะหน่อย
แต่นึกว่าลุงหวงฟาง

แล้วก็ผู้เป็นลูกของคุณลุง
ก็เอาเรื่องราวมาโพสต์ในโลกโซเชียล

เรื่องนี้นะครับปรากฏว่าพ่อแม่ได้นำตัว
มากราบขอโทษคุณลุงบนโรงพักแล้ว
นายตีบหรือว่าติ่มบุญมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์
เลขขายขนมไทยตามหมู่บ้าน
ก็เป็นคุณลุงเนี่ยนะพร้อมด้วยบุตรชาย

เจรจากับผู้ปกครองของนักเรียนมัธยม

รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ

หมู่บ้านอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี

นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบขอขมาคุณลุงเลยนะครับ

อย่าใจร้อนไปก่อเหตุในลักษณะนี้อีก

มันเสียอนาคตหลานเองนะครับ
ส่วนทางพ่อแม่ของนักเรียนมัธยมที่ก่อเหตุ

ก็ได้นั่งไหว้ด้วยเหมือนกัน
กล่าวขอโทษที่ลูกชายกระทำผิดไป

ขอให้ลูกมีโอกาสแก้ตัวใหม่สักครั้ง

ปล่อยให้ลูกดื่มสุราจนเกิดเรื่อง

ฟังเสียงของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่
ที่ออกมารับผิดแทนลูกชายกันด้วยครับ
ผมขอกลับขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ลูกผมไม่ดี
แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์

ก็เขาทำไปไม่คิดเพราะความสุราครับ
อยากให้เขาแก้ตัวใหม่
อยากให้สังคมให้อภัยเขา
อยากฝากอะไรกับผู้ปกครองอะไรอื่นบ้าง

ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า
การให้ลูกดื่มสุรามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ตอนนั้นเรายอมรับผิดเองว่าเรา

ก็เลยให้ลูกกินอยู่ที่บ้าน

หัวอกของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่นะครับ
ส่วนในทางคดีแม้ว่าคุณลุงตีบเจ้าทุกข์

แต่ว่าการทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญานะ

เพื่อให้สารตัดสินต่อไปนะครับ